หนึ่งในนั้นคือคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะครับ
ซึ่งในช่วงการหาเสียงที่ผ่านมาก็ออกมาโอ้โหเดินสายหาทุกภาคการเมืองอะ
บอกไม่เอานะกัญชาเสรีเนี่ยนี่วันนี้ก็มานะครับ
พร้อมกับแสดงความเห็นว่าวันนี้มาในฐานะประชาชนจริงนะครับ
ถ้าเกิดว่าเขาสามารถร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างสมบูรณ์ก็ยินดีด้วย
กัญชากลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติด คุณชูวิทย์บอกว่าจากนี้
ไปร้านกัญชาต่างต้องปิดตัวลง กัญชาเนี่ยจะต้องกลับไปเป็น

ต้องปิด มันไม่ปิดไม่ได้ครับ ถ้าจะพูดก้ำก้ำกึ่งกึ่งต้อง
พูดให้ชัดครับต้องปิดทั้งหมดครับเหตุที่ต้องปิดทั้งหมด
เพราะมันกลับไปสู่เป็นกัญชาเป็นยาเสพติด ส่วนการจัดตั้ง
รัฐบาลที่มีก้าวไกลเป็นแกนนำเนี่ยนะครับคุณชูวิทย์บอก
ว่ากลัวว่าจะมีแผนสองนะฮะจากการไปคุยกันที่ฮ่องกง คุณชูวิทย์
บอกอย่ามาอ้างเลยนะเออว่าไปแนะนำอาหารไปไหว้เจ้า และจำเป็น
ต้องออกมาพูดขอยืนยันว่าที่ฮ่องกงมีการพูดคุยกันเพื่อ
ให้มีที่นั่งสองร้อยแปดสิบเสียง หมายถึงทางเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่ ค่ะ
เสียงจะสลับคั่วจัดตั้งรัฐบาลไปอีกซีกหนึ่งในคั่วรัฐบาลเดิม
หรืออย่างไรนี่คุณชูวิทย์บอกแบบนี้นะครับ
คุณชูวิทย์บอกที่มาวันนี้ไม่ได้มาหาแสง
แต่เป็นการวิเคราะห์ข้อเท็จจริงของตัวเอง
แผนสองเป็นของใคร ก็ขึ้นอยู่กับคนที่อยากกลับบ้านหรือไม่
ทำให้พักก้าวไกลซึ่งมีแคนดิเดตนายกเพียงคนเดียวเนี่ย
จะต้องถูกตัดไปการจัดตั้งจะไปอยู่ที่เพื่อไทย
ที่เป็นตัวแปรสำคัญอยู่ในตอนนี้ แล้วคนที่อยากกลับบ้านมาเลี้ยงหลาน
จะทำให้พลิกคั่วใหม่ให้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน
ไปรวมอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ
ส่วนเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะฮะ
คุณชูวิทย์บอกว่าถ้าจะไม่มีก็ต้องพูดให้ชัดไปเลยว่าไม่มี
ไม่อย่างนั้นอีกฝั่งนึงเนี่ย เขาไม่ยอมโหวตให้ง่ายแน่
ถ้าเกิดจะถามว่าคุณชูวิทย์จะแนะนำอย่างไรเนี่ย
คุณชูวิทย์บอกผมแนะนำอย่างนี้นะอย่าไปแตะเลยดีกว่า
ที่จะไม่ให้ท่านเป็นนายก ผมจำเป็นต้องพูดอย่างนั้นนะพูดณวันนี้พูดต่อหน้าสื่อมวลชน อ่านี่คุณ ชูวิทย์นะฮะ ค่ะ แต่อย่างที่พี่อุ๋ยบอกค่ะมีหลายคนไปสังเกตการณ์ในวันนี้ค่ะ
แหมคู่ปรับของคุณชูวิทย์ก็ไปด้วย
คุณสันทนาประยูณรัฐค่ะไปด้วยค่ะ
ไปที่หน้าห้องแถลงข่าวเลยนะคะ
คุณสันทนาบอกว่าทำไมทำไมผมจะมาไม่ได้
ผมมาทำธุระแถวนี้เลยแวะมา

มาทำธุระแถวนี้เลยแวะมาทำไมจะมาไม่ได้ อ่า
คือนักข่าวก็ถามเขาว่าแค่แวะมาแค่ผ่านมาแถวนี้หรือตั้งใจมาเพื่ออะไรหรือเปล่า
คุณสันทนาบอกว่าเอาจริงก็คือตั้งใจมาแสดงความยินดีกับคุณพิธา
อยากให้คุณพิธาได้จัดตั้งรัฐบาล
อยากให้จัดตั้งรัฐบาลให้ประสบความสำเร็จ
คุณสันทนะนำหลักฐานเป็นการประมูลรูปภาพของคุณพิธาค่ะ
เพื่อช่วยบริจาคเงินให้กับพรรคก้าวไกล

นี่จุดเจ็ดเจ็ดเหมือนกันค่ะเจ็ดหมดเลยค่ะตัวเลขเป็นการประมูล
เคยประมูลรูปภาพแล้วก็บริจาคเงินเข้าพักเก้า

บอกว่านี่ไงภาพที่คุณสันทนา
นั่งร่วมโต๊ะกับคุณพิธา

โรงแรมคอนราชตั้งแต่ปีหกห้า ยี่สิบเก้าตุลาคมหกห้า

สถานที่เดียวกันแต่คนละปี

อ้างว่าคุณพิธาเคยพูดว่า

เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณสันทนาค่ะ
วันนั้นเขาอยากได้คะแนนผมก็ทำให้
ผมก็ทำให้ผมทำทุกอย่างใต้ดินทำให้พักนะ
แล้วทราบไว้ด้วย ที่พวกผมเนี่ยกัดฟันกาให้พรรคก้าวไกลบางคนเนี่ย

คุณสันทนาก็เลยบอกว่าด้วยประโยคที่คุณพิทาเคยพูดกับตัวเองว่า

ที่ผ่านมาก็เลยพยายามจะช่วยหาเสียงให้กับพรรคเก้าไกล

ไม่เจอคุณคุณชูวิทย์ใช่ไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย

เตือนกันหน่อยระวังจะเจอพิธาเก๊นะ
อันนี้แปลกมากพี่อุ๋ยมีจนได้อะ

แจ็คสันหวังกันเองใช่ไหมนี่
สวัสดีครับผมชื่อทิมพิธา
ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
ตอนนี้ผมกำลังจัดตั้งรัฐบาล
แต่มีปัญหานิดหน่อย
ผมอยากให้คุณช่วยส่งบัตร
เติมเงิน อ่า

เพื่อเป็นค่าดำเนินการเอกสาร

ผมจะแต่งตั้งคุณเป็นรัฐมนตรี

คนที่ได้ข้อความนี้เขาก็ถามเลยบอก

ไงเนี่ยตัวจริงเปล่าอ่า
ทางฝั่งพิธาบอกตัวจริงครับ
นี่คุณธนทรก็อยู่กับผมด้วยนะเนี่ย

แล้วบอกพอธนทรบอกสวัสดีครับ
นี่บอกเฮ้ยของจริง
เอาเป็นว่าผมจะบริจาคให้หนึ่งพันบาท

โอ้โหดูสิเขาก็เลยออกมาเตือนกันนะครับว่าระวัง
อย่าไปเชื่อนะฮะ ค่ะ

โอ้โหแล้วใช้แบบชื่อ

Underscore พิธา underscore real

ก็เหมือนเป็นทีมพิธาตัวจริง ตัวจริงด้วย